คุณผู้ชมคะที่จังหวัดบุรีรำค่ะมีลูกค้าซื้อส้มตำเอากลับไปกินที่บ้าน
ส้มตำแต่เจอทอง เป็นเหมือนตุ้งติ้งทองที่ห้อยที่ข้อมือแบบนี้ค่ะ เหรอ
เจอในส้มตำเลยนะเขาก็ล้างแล้วก็กลับไปถามที่ร้าน
ที่ร้านส้มตำว่าทองของใคร เป็นทองของมือตำส้มตำอะ อืม
คงตำแล้วมันมันหลุดอะเนี่ยค่ะเจอทองแบบนี้ค่ะนี่ อู้นี่
ดีแบบไม่เผลอกลืนเข้าไป ดีที่เห็นก่อน ในพื้นที่ตำบลในเมือง ครับ
อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรำค่ะทีมข่าวก็ลงพื้นที่ไป
ทั้งมือตำส้มตำประจำร้านซึ่งเป็นเจ้าของทองนะคะ
รวมไปถึงลูกค้าที่เจอทองค่ะ นางสาววาทินีแดขุนทศอายุ สามสิบเอ็ด ปี
คนนี้คือมือตำส้มตำประจำร้านเป็นเจ้าของทอง
นางสาวนบอาภาธนบุญสมบัติอายุยี่สิบห้าคือลูกค้าที่เจอทองนะ
ครับ ลูกค้าบอกว่าซื้อส้มตำปูปลาร้าใส่ถุงกลับบ้าน
พอถึงบ้านปุ๊บเทส้มตำใส่จานแล้วก็กินเลย

ด้วยสิอยู่ที่ก้นจานเอาไปล้างน้ำเลย

แล้วเธอบอกว่าสังเกตดูแล้วว่ามันน่าจะทองแท้ด้วยนะ
คาดว่าน่าจะเป็นของแม่ค้าขายส้มตำ
ก็เลยรีบเอากลับไปคืนค่ะ
เจ้าของสร้อยข้อมือเจ้าของตุ้งติ้งทองอันนี้นะคะ

ตุ้งติ้งของสร้อยข้อมือทองหายไป
มีลูกค้าเอามาคืนให้ดีใจมากนะคะ
ต้องขอบคุณลูกค้ามากเลยที่มีความซื่อสัตว์ต่อกัน
และสร้อยข้อมือเส้นนี้มีคุณค่าทางจิตใจมาก
เพราะว่าสามีซื้อให้ตอนขอแต่งงาน
นี่ค่ะก็เลยจะเอาเรื่องราวดีแบบนี้ไปสอนลูกสอนหลานต่อ
ว่าเนี่ยเราต้องซื่อสัตว์ต่อกันและกัน ครับ
ก็ดีใจก็ไม่คิดคิดไม่ถึงเนาะว่าจะเป็นน้องเขาแบบนี้
แต่ถ้าเป็นคนอื่นไม่รู้ว่าจะได้คืนไหม

อันนี้คือแบบปลื้มมาก
อันนี้คือเป็นลูกค้าประจำอยู่แล้วที่
สำคัญ กินมานานมาก สร้อยสร้อยข้อมือที่นั้นน่ะคือใครซื้อให้ครับ ซื้อให้เนื่องในวัน แฟนค่ะ เอ่อมันจะวันที่เขาขอ
แต่งงานนะคะ เห็นแล้วก็ชื่นใจนะฮะ ค่ะ